มาเสริมสร้างอาชีพกันในเรื่องของถ้าหากอยากมีรายได้

ชีพดีมีมานำเสนอแบบนี้ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
สองสามีภรรยาเนี่ยเขาขยันมากออกไปหากุ้งหาปลามาขาย
โอ้โหรายได้ดีสุดครับ
เขาบอกว่าเป็นสุดยอดในการหาเลี้ยงชีพเลยนะ

ตามทุ่งนาและรำคลองนะครับ

วันละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทครับ
ในช่วงที่น้ำมันลดแบบนี้ก็ใช้รถตู้ออกไปตระเวน

โดยในช่วงเช้าก็จะลงมือหากุ้งหาปลา
พอตกตอนบ่ายก็นำมาขายในตลาดนัดนะครับ
ก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญ
ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมีค่าน้ำมันรถกับอุปกรณ์แบบนี้ก็หาได้แล้ว
กุ้งที่ได้มาก็เป็นพวกกุ้งฝอยกุ้งที่เอามาทำเป็นกุ้งเต้น

บอกว่าตัวเองและสามีเนี่ยมีอาชีพหากุ้งหาปลามานานกว่า เจ็ดถึงแปด ปีแล้วล่ะ
สร้างรายได้ดีเลยครับแล้วก็ต้องอาศัยความชำนาญมากพอสมควร
ในการที่จะหากุ้งหาปลาแบบนี้มาได้
อยู่ในบริเวณทุ่งนาที่น้ำเนี่ยมันลดลงแถบอำเภอวิเศษชายชาญในช่วงเช้าค่ะ
พอบ่ายก็จะนำไปขายตามตลาดนัดแหละครับ
เช้าเขาออกตะเวนนอนในรถตะเวนออกหา
พอหาเสร็จก็ไปนั่งขายตลาดนัดขายเสร็จก็ซื้ออะไรมากินกินแล้วก็นอน
นอนรถเลยนอนอยู่กับรถ หาแล้วก็นอนอยู่กับรถไปนอนตามกลางทุ่งอะไรอย่างนี้
ไหนปลาเยอะก็จะอยู่นาน อย่างที่เนี่ยมาสามวันสี่วันแล้ว
ก็ได้ดีตรงนี้เยอะกุ้งเยอะ
ถ้าเป็นปลาก็จะไปที่อื่น ตรงนี้จะเป็น แหล่ง อะ
ก็ขับรถตระเวนไปตามที่ต่างแบบนี้หากุ้งหาปลานะครับ
เขาบอกว่ากุ้งฝอยที่หามาได้เนี่ยที่โดดเด้งดึงอยู่นี่นะครับ
กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ
ส่วนปลานั้นก็จะขายกิโลละ๑๒๐๑๕๐บาท
แล้วแต่ขนาดความใหญ่ของปลานั่นเอง
วันหนึ่งเนี่ยรวมแล้วก็จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท
ต่อวันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามาลองหักลบกลบ
แบบว่าปัจจุบันในแต่ละวันจริงเนี่ย
ก็เซว่าสามสิบ สามสิบวันนะ ต่อเดือนคูณเข้าไปสามสิบวัน
ถ้าหากว่าได้แปดร้อยบาทเต็มที่คูณสามสิบเข้าไปก็จะได้ประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน

เป็นอาชีพดีแบบนี้ที่นำมานำเสนอกัน
แล้วก็ให้เห็นถึงความขยันในการทำมาหากินของสองสามีภรรยาคู่นี้ครับ
ใช่ค่ะการทำมาหากินถ้าเราขยันยังไงเราก็ไม่อดตายนะ
ไปดูอีกหนึ่งการเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้กันหน่อยนะคะ